เอาล่ะมาดูเรื่องของความพยายามในการป้องกันตัวเองจากการระบาดของโรคโควิด สิบ
คือหลายคนก็หาวิธีการจะทำอย่างไรต้องพกอะไรบ้างในการป้องกันตัว
อันนี้เนี่ยมีตู้พระธรรมไม่ใช่พระธรรมแบบพระธรรมคำสอนนะ
ตู้ที่พระทำขึ้นเป็นตู้พระทำจริงนะคะ
ก็คือทำขึ้นมาเพื่อที่จะฆ่าเชื้อให้กับญาติโยมที่เขามาปฏิบัติธรรมกันที่วัด
ทำยังไงก็นี่แหละอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะคือต่อขึ้นมาเองเลย
แล้วก็มีผ้าใบกันเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเหมือนกับพ่นยาฆ่าเชื้อ

ก็ทำขึ้นง่ายด้วยพระที่ทำเองเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็มีคำเตือนเหมือนกันหลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปนี้ออกมา
ทางอาจารย์เจษดาเนี่ยเตือนบอกว่าสารเคมีที่ใช้ฆ่าเชื้อแบบนี้เนี่ย
มันอาจจะระคายเคืองต่อผิวหนังและดวงตาด้วยเพราะฉะนั้นต้องใช้ให้มันถูกด้วยนะคะ
เขาแชร์คลิปที่พระสงฆ์ภายในสถานปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งที่อุบลราชธานี
จัดทำเป็นตู้อบฆ่าเชื้อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
แล้วใช้ผ้าใบพลาสติกขึงเป็นผนังกั้นพร้อมต่อเครื่องพ่นไอหมอกภายในตู้
ซึ่งเรื่องนี้อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เห็นก็เลยโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก บอกว่า
ขอค้านกระแสสังคมหน่อยนะครับเพราะถึงมันจะฆ่าเชื้อได้จริง
ในการฆ่าเชื้อโคโรนาไวรัสประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถฆ่าเชื้อได้แล้ว
ควรต้องใช้ให้เวลาที่สารเคมีมันออกฤทธิ์ประมาณหนึ่งนาทีด้วยนะ
จะทำให้ผิวของคนที่สัมผัสมีอาการระคายเคือง แสบคันและอักเสบได้
ทีนี้ถ้ามันไปโดนเนื้อเยื่ออ่อนอย่างดวงตาเรามันจะเกิดอันตรายนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องระวังการใช้งานด้วย
ก็คาดว่าเป็นพระสงฆ์ในสถานปฏิบัติธรรมนี้นะคะ
เป็นคนที่คิดประดิษฐ์ตู้อบฆ่าเชื้อนี้
โดยท่านระบุบอกว่าสารเคมีที่ใช้ฆ่าเชื้อดังกล่าวได้มาจากคุณหมอ
และเป็นสารที่ใช้ฆ่าเชื้อในห้องคลอด
ผสมน้ำให้เจือจางกว่าการใช้ฆ่าเชื้อตามอาคารสถานที่อยู่แล้ว
ก็มั่นใจว่าไม่น่าจะเกิดอันตรายนะคะ
ฟังเสียงท่านบรรยายหน่อยค่ะ
อันนี้ก็เราได้สาธิตแล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เครื่องเครื่องอ่าฆ่าเชื้อก็คือ
มันเป็นตู้ที่เราจะสามารถเดินผ่านเดินผ่าน
คนที่เข้ามาสวนพุทธบูชาป่าเฉลิมเกียรติจังหวัดอุบลของเรา
ก็คือผ่านตู้ตัวนี้ คือ
เราสามารถทำเองได้ที่บ้าน
โดยใช้ ยาฆ่าเชื้อ
ยาฆ่าเชื้อตัวนี้มีคนถามมาเยอะมาก
เยอะจริงๆวันนี้ เลยจะบอกให้

เราสามารถเดินผ่าน มาปุ๊บ
ก็ประมาณ สิบวิ
แต่นี่คือตัวนี้คือปัญหาที่คนสงสัยว่า

ถ้าผสมสัดส่วนที่ถูกต้อง

บางทีมันต้องใช้ในปริมาณที่มันพอดีจริงนะคะ
อันนี้เหมือนแอลกอฮอลฆ่าเชื้อเหมือนกัน

ทีนี้จากการสังเกตกระปุกสารเคมีเนี่ยในคลิปเนี่ยค่ะ
มันระบุบอกว่าเป็นแคลเซียมไฮโปคอราย หกสิบห้า
ซึ่งไม่ใช่ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ตามที่เพจดังกล่าวระบุไว้ในตอนแรกค่ะ

แคลเซียมไฮโปคอรายนี่มันยิ่งเป็นพิษและระคายเคืองหนักไปอีกนะ
ส่วนอาจารย์เจษฎาเองก็มายืนยันในธรรมนองนี้เหมือนกันบอกว่า
แคลเซียมไฮโปคอรายตัวนี้เป็นสารเคมีอันตราย
แล้วก็โพสต์ตอบสั้นว่าตายตายตาย
ทุกคนก็พยายามจะหาวิธีในการป้องกันตัวเองนะ
เราทำอะไรได้ก็ทำเพราะว่าไม่มีคนมาบอกว่าควรทำยังไง
ใช่ค่ะ ทุกคนก็เลยพยายามหาวิธีการแบบนี้นะ
ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ถูกต้องก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือเนอะ
ที่เกี่ยวข้องต้องลงไปดูแลกับประชาชนด้วยแล้วกันนะครับ